วันนี้ถ้าใครชื่นชอบการปลูกต้นไม้
ไม่อยากให้พลาดจริงสกรูปชิ้นนี้
ปกติถ้าคุณปลูกต้นไม้กระถางต้นไม้คุณทำจากอะไร

แต่เชื่อหรือไม่ว่ากระถางต้นไม้ทำจากเส้นใย

น้ำหนักเบาราคาก็เบาด้วย
อุ้มน้ำได้ดีแถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ติดตามจากรายงานของทีมข่าวเศรษฐกิจของเรากันครับ
กระถางต้นไม้และอิดมวลเบาเหล่านี้
เป็นผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวที่เหลือทิ้ง
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ที่ได้ชุบชีวิตให้กลับมามีคุณค่า
และใช้ประโยชน์ต่อได้อีกค่ะ
คุณผู้ชมคะกระถางต้นไม้ที่อยู่ตรงหน้า

คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ขุยและเส้นใยมะพร้าว

นำมาผสมกับปูนซีเมนขึ้นรูป
แล้วก็ผลิตออกมาเป็นกระถางต้นไม้
ที่มีน้ำหนักเบากักเก็บน้ำได้ดี
และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
แห่งนี้ต้องการกำจัดเปลือกมะพร้าวอย่างยั่งยืน
จึงเกิดความร่วมมือกับมราชพัฒน์บ้านสมเด็จเจ้าพระยา
เพื่อลดมลพิษไปพร้อมกับการเพิ่มมูลค่าของสินค้า
เปลือกมะพร้าวเนี่ยนอกจากกลุ่มผมแล้วเนี่ยที่มีปัญหา

เพราะว่าเกิดจากลงมะพร้าวที่ฟั่น
เพื่อลูกส่งต่างประเทศแล้วเนี่ย

เกิดมลภาวะคือน้ำเสีย

มีความพิเศษที่สามารถอมน้ำได้ชุบ
เพิ่มความชุ่มชื้นของการปลูกต้นไม้ได้
โครงการนี้ได้นำขยะจากภาคการเกษตรมาจัดการ
และเพิ่มมูลค่าโดยใช้เทคโนโลยีต่อยอด
เรามองถึงเรื่องของประเด็นปัญหาสำคัญ
ก็คือเรื่องของการจัดการนะครับและการเพิ่มมูลค่านะครับ
แล้วก็ลดเรื่องของปัญหาของขยะที่เหลือทิ้ง
ที่ส่งผลต่อชุมชนมากที่สุด
กระบวนการผลิตเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
พยายามที่จะลดการใช้ปูนซีเมนลงบางส่วน
โดยในงานวิจัยชิ้นนี้ เราก็ได้ผ่านกระบวนการในการทดลอง
สามารถลดปูนซีเมนลงได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์

ได้ต่อยอดสู่การเตรียมสร้างศูนย์การเรียนรู้ในชุมชนบ้านแพ้ว
เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และช่วยอนุรักษ์มะพร้าว
พืชเศรษฐกิจของชุมชนได้อย่างยั่งยืนต่อไป

ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี รายงาน